จากเรื่องไฟไหม้ผู้ระเบิดมาดูเรื่องไฟช็อตกันหน่อย
ค่ะแต่คราวนี้เป็นไฟช็อตลิง

ลิงสแหมดเนี่ยไต่สายไฟอยู่

แต่ว่าก็ได้พลเมืองนี่แหละไปช่วยนำส่งโรงพยาบาลสัตว์นะคะ
สำหรับเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาและพลเมืองดี
ก็ช่วยกันจับลิงสมเพศผู้อายุประมาณสิบปีตัวนี้ล่ะค่ะ
ได้รับบาดเจ็บที่หัวนะคะเพราะว่าหัวแตก
และมีบาดแผลเป็นรอยไฟไหม้ตามร่างกายด้วย
แล้วก็ขนเนี่ยก็ถูกไฟไหม้อาการสาหัสทีเดียว
ส่วนหางนี่หางขาดเลยนะคะเพราะว่า
เกิดจากการระเบิดของหม้อแปลงไฟฟ้า
พอระเบิดมาแบบนี้แล้วเนี่ยลิงที่ไต่สายไฟอยู่ก็ตกมา
อยู่นอกรัวบ้านของนายโกสุมกองกูด
อยู่ในซอยจ่าบันตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ทำให้ระแวกนั้นก็ไฟดับกันทั้งหมดค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็นำลิงนั้นส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์นะคะ
โดยครั้งแรกค่ะเหตุการณ์ก็คือว่าลิงเนี่ย
พอโดนหม้อแปลงระเบิดแล้ว ก็กระเด็นมานอนสลบอยู่ในบ้านครับ
แต่พอเห็นคนจะเข้าไปช่วยก็ตกใจนึกว่าคนจะไปทำร้าย
ก็เลยส่งเสียงขู่แล้วก็แยกเขี้ยวใส่
เจ้าที่ก็ต้องหาวิธีสิคะทำยังไงที่จะช่วยลิงได้
ก็ใช้บ่วงมาคล้องคอแต่ลิงก็ปัดป้องจับบ่วงมาให้คล้องอีก
ก็เลยทำยังไงดีเอาผ้าขนหนูสีแดงเมื่อสักครู่เนี่ย

ใช่เขาจะได้มองไม่เห็นเวลาที่เราจะไปจับเขานะ
ก็ในที่สุดก็จับได้นะคะแต่ว่าลิงเนี่ยก็ดิ้นอย่างสุดชีวิต
เพราะก็กลัวจะถูกทำอันตรายอีกนะคะ
แต่ว่าด้วยความบาดเจ็บที่รุนแรงก็เลยหมดแรง
แล้วก็ยอมที่จะให้เจ้าหน้าที่จับใส่กล่อง
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
นายโกสุมก็เล่าให้ฟังบอกว่าเห็นลิงสองตัววิ่งไล่กันอยู่บนสายไฟ
ต่อมาลิงตัวที่บาดเจ็บนั้นไปนั่งอยู่บริเวณหม้อแปลงไฟฟ้า
ก่อนที่จะไปจับหม้อแปลงจากนั้นไฟก็ช็อตขึ้นมานะคะ
หม้อแปลงก็ระเบิดดังสนั่นมีควันลุกไหม้
ไฟฟ้าบริเวณนั้นก็ดับทันที
ส่วนลิงก็นอนหมดสติอยู่บนเสาไฟที่มีหม้อแปลง
ฟื้นขึ้นมามือที่ไปถูกบริเวณหม้อแปลงอีกครั้ง
ก็ทำให้ถูกไฟช็อตอีกสุดท้ายก็ร่วงลงมา
แล้วก็เจ้าหน้าที่มาช่วยอย่างที่เล่าให้ฟังไป